ท่านผู้ชมครับมียูทูบเบอร์คนหนึ่งเขาก็มีช่องทางยูทูปของเขาอะนะ
แล้วทีนี้ก็เอาคลิปที่ตัวเองเนี่ยไปแข่งรถกับคนที่มาท้าแข่งซึ่งแข่งบนถนนหลวง
มันผิดกฎหมายอยู่แล้วใช่ไหมไม่ใช่สนามแข่งก็ไปโพสต์ลงนะครับตำรวจก็ไล่จับนะ
คนหนึ่ง แต่ตัวเองเนี่ยที่เป็นเจ้าของเนี่ยนะช่องยูทูบเบอร์ช่องเนี้ยนะฮะหนีไปนู่น แข่งแถวฉะเชิงเทราหนีไปอยู่เชียงใหม่ วันนี้ถูกจับได้แล้วนะฮะ อืม ค่ะ

นี่ฮะ ถ้าเราเราอยู่แถวนี้เราทำยังไง

ถ้าเราขับรถไปอยู่บนถนนแล้วเจอรถแข่งกันเร็วแบบนี้
เนี่ยดูคันนี้เห็นไหม ค่ะ

เราเราไม่รู้จะยังไงเลยทำตัวไม่ถูกเลยน่ากลัวจริง
เห็นแบบนี้ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เลย

ชนกันเองแล้วมันกระเด้งกระดอนมาโดนเรา

คือตกลงไปข้างล่างไปโดนรถข้างล่าง

อืมเนี่ยรถคันอื่นเขาก็
พุ่งข้ามเกาะกลางไปโดนฝั่งนู้นทำยังไงอะ
เขาก็ไม่เห็นแต่มันไม่ได้ใช่ไหมฮะ

ทีแรกเนี่ยจับนายชาวลิศได้คนหนึ่งก่อน
แต่คนนี้คนที่เป็นเจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ย

พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์

วันนี้พลโนตรีเอกราชลิ้มสังกาศ

แล้วก็ตำรวจทางหลวงหนึ่ง

นายปิยพงศ์วงสุวรรณอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นยูทูปเบอร์เป็นเจ้าของช่องยูทูปนะฮะ
ก็ไม่เอ่ยชื่อช่องเขาก็แล้วกันนะฮะ เพราะว่าเขาโพสต์คลิปไปเขาก็หวังโปรโมทช่องเขาด้วยนั่นแหละนะ
ผู้โพสต์คลิปแข่งรถยนต์ในถนนหลวงเนี่ยนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมีนาคมนี้เองนะครับ
มีนาคมหกสี่ตามภาพที่ท่านดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เขาแชร์คลิปกันนะคลิปที่ชื่อต้นกำเนิดความดัง
แล้วก็มีชื่อรถยี่ห้อรถรุ่นรถใครเจอใครอะไรก็ว่าไป
บอกพิกัดก็คือทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ด ตำบลเขาดินอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
ของนายปียพงศ์วงสุวรรณ อีกคันหนึ่งเป็นกระบะ
เนี่ยนายชาวลิตคันข้างหน้าส่วนกล้องหน้ารถเนี่ย
คือของนายปียพงศ์ ทีนี้พอคลิปนี้ปรากฏไป
ตำรวจเขาก็ไล่จับ ไล่ตรวจสอบนายชาวลิต
พอรู้ว่าตำรวจเนี่ยดำเนินคดีนะครับ
ก็เลยมารับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวน
ถูกนำตัวส่งฟ้องศาลจังหวัดฉะเชิงเซาไปแล้ว
ตั้งแต่ห้าพฤษภาคมที่ผ่านมานะฮะแต่นายปิยพงศ์เนี่ย
หนีไปค่ะตำรวจสืบทราบว่าหนีไปกบดานอยู่นู่นนะครับ
จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ไม่มาพบพนักงานสอบสวน
จนต้องออกหมายจับนะฮะ หมายจับฐานร่วมกันแข่งรถ
โดยไม่ได้รับอนุญาตขับรถโดยประมาทหวาดเสียว
โดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของผู้อื่นและไปจับกลุ่มตัวได้นะฮะ
จับได้เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นายปียพงศ์วงสุวรรณบอกว่าปกติ ผมเนี่ยขับรถแข่งในสนามอยู่แล้ว
ขับจนได้รับรางวัลชนะเลิศมามากมายอันนั้นก็เรื่องของคุณ
คุณขับในสนาม ส่วนวันที่เกิดเหตุในคลิปเนี่ย
นายปียพงศ์บอกกับตำรวจบอกว่า มันเกิดการท้าทายในโซเชียลก่อน
ก็เลยนัดมาแข่งกัน แข่งบนถนนหลวง ค่ะ
ตัวเขาเนี่ยแพ้ด้วยนะ อ่าแล้วก็มารู้ตอนหลังว่าตำรวจเนี่ย
ออกหมายเรียกดำเนินคดีต้องมาพบพนักงานสอบสวน
แต่แม่คุณเขียนมาสอนต้องไปทำงานต่างจังหวัดพอดี
แต่คุณก็รู้ตัวอยู่แล้วว่าสิ่งที่คุณทำมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ
แต่ผมต้องไปทำงานต่างจังหวัดพอดีผมก็เลยมาพบตำรวจไม่ได้
เนี่ยฮะมันก็เสียใจแหละกับสิ่งที่เกิดขึ้น
สุดท้ายก็ยังไม่ได้มาหาตำรวจตำรวจก็เลยออกหมายจับก่อน

อันนี้ครับครั้งแรกที่ที่ที่เขาท้าครับ เพราะว่าปกติผมจะแข่งอยู่ในสนามเท่านั้นครับ ก็ ยังไงก็ขอ

ได้ได้ได้รับได้รับผลเสียมากกว่าผลดีครับ
ครับ ก็ไม่นะครับครั้งเดียวครับผม ตำรวจทางหลวงเลยฝากบอกว่า
เอาจริงนะครับใครไปเห็นเหตุการณ์หรือว่าเจอคลิปอะไรที่ไหน
แจ้งข้อมูลแจ้งเบาะแสกับตำรวจทางหลวงได้เลย
ยืนยันว่าการแจ้งของท่านจะเป็นความลับไม่เปิดเผย
ท่านไม่ต้องกังวลเรื่องจะได้รับอันตราย แล้วจะไปไล่จับแบบนี้เนี่ย ค่ะ อืม
แน่จริงก็แข่งอีกแล้วก็ลงอีกโอ้โหมีคนแจ้งไปหรือตำรวจเห็น
ยืนยันว่าจับจริง อันตรายมากจริงนะคะ